เพราะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันแรกที่เที่ยวบินจากซาอุดีอาราเบีย
จะมาแตะพื้นดินประเทศไทย

แต่ว่าต้องต้อนรับด้วยวัฒนธรรมไทยก่อนนะคะก็คือการรำกลองยาว
ที่เขามาเที่ยวเนี่ยจะต้องบอกทัวร์ด้วยนะ
บรรดาไกด์บรรดามะคุเทศต่าง
อย่าเพิ่งพาเข้าไปภาคใต้นะคะ

แม้ว่าจะลดลงจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่สิ่งที่ต้องระวังต่อเนื่องคือ

ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันค่ะ

ยังคงมีแม้ที่ทำให้เกิดฝนได้อยู่เลยนะ

จากช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ฝนตกหนัก

ระวังสิ่งที่จะตามมากับฝนตกสะสม

อย่างแรกเลยค่ะโอ้โหลมทะเล
ลมทะเลยังคงพัดขึ้นไปอย่างต่อเนื่อง

ไกลออกจากภาคใต้ของประเทศไทยไปเรื่อย
แต่ว่ายังเห็นมีฝนอยู่เลยอะค่ะ

หลังจากนั้นจะพัดพาขึ้นฝั่งค่ะ
วันนี้ฝนจะตกตั้งแต่ชุมพร
ลากยาวไปจนถึงนราธิวาสเลย

ว้ายตายแล้วคลื่นยังสูงอยู่เลยนะคะ

คลื่นสูงสองเมตร

ตั้งแต่สุราธานียาวลงไปจนถึงนราธิวาส

จะเห็นว่าสีน้ำเงินเข้ามาประชิดฝั่งมาก
แสดงว่าคลื่นสูงตั้งแต่ฝั่งเลยนะคะ

ส่วนอุณหภูมิไปเที่ยวไหนได้บ้าง
แนะนำค่ะเหมือนเดิมภาคเหนือและภาคอีสาน

ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล

เท่านั้นเองค่ะภาคเหนือภาคอีสานไปเที่ยวได้